หมดหนทางขอตายคาห้องดีกว่า นี่คือคำตัดพ้อของสาวเจ้าของห้องคอนโดแห่งหนึ่งอะนะคะ
เหมือนกับซื้อคอนโดได้ไม่นานมาอยู่อาศัยได้ไม่นานค่ะคุณผู้ชม
แล้วจู่ๆโอ้โหไหนจะน้ำรั่วซึมราขึ้นผนังห้อง
แล้วก็แก้ไขกี่ทีกี่ทีนานเป็นปีก็ไม่สามารถแก้ไขได้
เห็นแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ ใช่แล้วคอนโดหรูราคาก็ไม่น้อยเลยนะคะ
ราคาแพงพอสมควรเนี่ยค่ะเธอถ่ายคลิปแล้วก็มีการตัดพ้อ
ภายหลังจากที่แบบเธอเจอทั้งน้ำรั่วซึมราขึ้นตามผนัง
บริษัทที่เป็นเจ้าของโครงการก็อ้างว่าหมดประกันแล้วนะ
ให้ซ่อมเองเธอแบบโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ขอตายคาห้องดีกว่าค่ะเรื่องนี้นะคะถูกนำมาร้องเรียนผ่านเพจ
Facebook อยากได้เดี๋ยวจัดให้ Return Part หกนะคะ
พร้อมระบุเรื่องราวของผู้เสียหายเธอซื้อคอนโดเนี่ย
แพงเหมือนกันนะพี่ก๊อฟ สองล้านเจ็ดแสนกว่าบาทอะ ครับ
มันก็ราคาสูงอยู่แหละ นี่ยังไม่รวมดอกบงดอกเบี้ยนะ
ใช่แล้วเซลล์ฝ่ายขายเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าห้องเนี่ยนะ
อะพอซื้อแล้วลูกค้านะก็สภาพพร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีเลย
ทำสัญญาซื้อเสร็จสับค่ะเธอเข้าอยู่ได้ไม่ถึงสิบวัน
ปัญหาที่เจอคืออย่างแรกเลยนะ ฝาผนังแตกร้าว
น้ำฝนซึมตามผนังเข้ามาภายในห้อง แถมมีราดำมาด้วย ครับ โอ้โห
ซื้อห้องแถมราพี่ก๊อฟ ไม่ไหวนะ
ซื้อคอนโดแถมน้ำรั่ว โอ้หัวจะปวดนะคะ อืม
ทีนี้ยืนยันค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ได้แจ้งทางเจ้าของบริษัทโครงการให้มาแก้ไขแบบเร่งด่วนแล้ว
แต่เธอบอกว่าทางบริษัทเนี่ยเหมือนกับแก้ไขไม่ถูกวิธี
ทำให้เชื้อราเนี่ยยังขึ้นอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งกระทบต่อสุขภาพ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลือดไหลออกตามจมูกตาบวมหายใจติดขัด
เพราะว่าตัวเธอเองเจ้าของห้องเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว
เธอเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะแบบนี้ก็อันตรายเลย
ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพูดคุย
วัย สี่สิบสอง ปีค่ะเธอเป็นผู้เสียหายให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ทางเจ้าของโครงการได้มีการให้ช่างมาทาสีทับรอยร้าวต่างๆมี
แต่ไม่ได้มีการกำจัดเชื้อราดำทำให้เชื้อราเนี่ยขึ้นตามจุดต่างๆเรื่อยมานะคะ
จนกระทั่งวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกสี่
ย้ำนะคะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี หกสี่ เธอแจ้งให้ทางบริษัทเนี่ยเข้ามา
เหมือนกับดูแลอีกครั้งไม่งั้นเดี๋ยวฟ้องสคบนะเธอบอกแบบนี้
บริษัทก็โอ้โหเร่งเลยค่ะเร่งมาแก้ให้แต่แก้วิธีเดิม
เรื่องของน้ำรั่วก็ยังแก้ไม่ได้จนถึงปีที่แล้ว
เธอบอกโอ้โหแก้ให้เวลาแก้แล้วแก้อีกก็ยังแก้ไม่ได้สักที
ทางสคบนะคะได้มีการนัดไกล่เกลี่ยกันแต่ก็ถูกบริษัทเนี่ยปัดมาตลอดเลย
ก็อ้างว่าสัญญาห้องพักหมดสัญญาไปแล้ว

เธอต้องทนอยู่ห้องแบบนี้นานเท่าไหร่กัน

เพราะว่าสุขภาพก็แย่ลงแย่ลง
เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น
ล่าสุดหมอบอกด้วยนะคะว่าเธอเนี่ยมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจ
อันตรายมากเธอก็เลยตัดสินใจมาร้องเรียนผ่านสื่อ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยตายคาห้องได้

หลังจากที่ซื้อก็คือเผชิญอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นมันเป็นลาแบบนี้
แล้วก็ทำให้มีเลือดออกตามจมูก
ไอออกมาเป็นเลือดเป็นไข้ปวดศีรษะอย่างรุนแรง

เหมือนกับว่าข้างในมันบวมไปหมดเลย

ผลตรวจล่าสุดคุณหมอให้หลีกเลี่ยงห้องที่มีปัญหาเชื้อราค่ะ
คุณหมอบอกให้ทิ้งห้องไปเลยค่ะ
ไม่ได้ร่างกายเราไม่ได้พร้อมที่มาเจอ สภาพอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โหมันจะทิ้งห้องยังไงบางคนมันทั้งชีวิตแล้วอะ

ทำงานหาเงินมากว่าจะกู้ธนาคารเอามาซื้อคอนโดได้

แล้วก็ล่าสุดทางด้านของสภาองค์กรผู้บริโภค

แล้วก็เข้าไปตรวจสอบห้องของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เพื่อที่จะหาแนวทางแก้ไขกันต่อไป
แล้วก็เห็นบอกว่าทางด้านของสภาองค์กรผู้บริโภค
จะจัดหาทนายความให้กับเจ้าของคอนโดด้วย

เพื่อมาฟ้องร้องเอาผิดดำเนินคดีกับทางบริษัท

แล้วก็หวังว่าปัญหานี้จะคลี่คลายลงตัวด้วยดี
ใครใครจะยอมอยู่สภาพห้องแบบนี้นะฮะ